สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ
วันนี้พบกับปาล์มสินิดาเพชรวิรกุลและทีมงานรวยหุ้นค่ะ
กลางสัปดาห์ค่ะได้เวลาของการบริหารจัดการเงินทองในกระเป๋าแล้วล่ะค่ะ
เช้านี้มาติดตามสัญญาณบรรยากาศในการลงทุนกันสักหน่อยนะคะ

รวมถึง เซ็ต Index ด้วยนะคะเป็นไปตามทิศทางเดียวกัน

ติดลบลงไป แปดจุดเจ็ด จุดนะคะ ดัชนี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด นะคะ
ต้องบอกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นี่เป็นแนวรับสำคัญทางเทคนิคเลยแหละค่ะ
ต้องไม่หลุดลงไปนะคะมีโอกาสปรับตัวร่วงลงไป
หรือว่าถ้าจะขยิบขึ้นไปนะคะจะอยู่ในกรอบไหนบ้าง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยค้นหาคำตอบนะคะว่า
ดัชนีหุ้นไทยนะคะมีโอกาสเป็นทิศทางปรับตัวอย่างไรบ้าง
เช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นฝากฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ Wall Street
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะดาวโจนส์ปรับตัวร่วงลงไป หนึ่งร้อยเก้า จุด
ดัชนี สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ จุดค่ะ
ย้ายมาดูโภคภัณฑ์ปรับตัวลดลงไปเช่นเดียวกัน
ทองคำค่ะ รูปพรรณขายออกนะคะ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ
ติดลดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ

สรุปมาฝากกันเช้านี้นะคะ เป็นคำถามต่อมาแล้วล่ะค่ะ
ว่าหุ้นไทยนะคะย่ำอยู่ที่แถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดมาระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ

แล้วจะไปทางไหนต่อมีปัจจัยใดเข้ามาขับเคลื่อน
ดัชนีหุ้นไทยสามารถไปต่อได้นะคะ
ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยประเด็นเหล่านี้กัน
หมอไฟฟ้า ตอนที่แล้วเรารู้จักประเภทของแบตเตอรี่กันแล้วนะครับ
ว่าแบ่งได้ สาม ประเภท ตามการใช้งานที่จะต้องมีคุณสมบัติของแบตเตอรี่ที่แตกต่างกัน
เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้แบตเตอรี่แต่ละประเภทนะครับ
เช่น การใช้แบตเตอรี่ร่วมกับโรงไฟฟ้า สายส่งไฟฟ้า โรงงานและบ้านเรือน
เนื่องจากไม่มีการเคลื่อนย้ายของแบตเตอรี่ อายุการใช้งานมีความสำคัญ
สำหรับเพื่อเป็นการลดภาระก่อนเปลี่ยนและซ่อมแซมแบตเตอรี่
ว่าต้องการแก้ไขปัญหาด้านใด ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสำคัญที่สุด
ดังนั้นแบตเตอรี่ต้องได้มาตรฐานและถูกต้องกับประเภทการใช้งานนะครับ
มาค้นหาโอกาสในการลงทุนนะคะ เรามองตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกนะคะ

จะต้องทำอย่างไรมีเครื่องมืออะไรที่เหมาะกับสภาวะตลาดในปัจจุบัน
ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนจากบลจทหารไทยค่ะ

ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ล้วนทำให้เราคิดว่า เอ๊ะ ตลาดน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี
มีมุมมองอย่างไร มันค่อนข้างสวนทางเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเราเห็นหุ้นไทยเนี่ย
ค่อนข้างย่ำอยู่กับที่แถวๆ พันเจ็ดร้อย นะคะเราจะมองประเด็นนี้อย่างไรดีคะ
ครับในเวลาที่คนเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจก็เป็นเวลาที่ดีในการที่จะแสวงหาโอกาส
ครับวันนี้ใช้ชื่อตอนว่าทั้งขึ้นทั้งล่อง
ค่ะ แปลว่าอะไรคะทางขึ้นทางล่อง
ขึ้นทางร่องในสำนวนของไทยนะฮะก็คือมีที่มาอาจจะเป็นรถไฟเรือ
ทำนองนี้นะครับเวลาขึ้นเหนือล่องใต้ขึ้นไปทางเหนือล่องไปทางใต้นะครับ
โดยทั่วไปนะครับหมายความว่าโดนทั้งขึ้นทั้งร่องจะทำยังไงก็โดนแหละ
จะตอบไปยังไงก็โดนมักจะเป็นแบบนั้น แต่ผมเอามาใช้ในวันนี้เนี่ย
ก็ในความหมายว่าสถานการณ์บางอย่างโอกาสบางอย่างที่เราเห็นเนี่ย
มันมีแนวโน้มว่าจะโน้มเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะเลยหรือว่าค่อนข้างจะมาก
มีโอกาสเป็นอย่างนั้นไม่ว่าเหตุการณ์แวดล้อมหรือปัจจัยที่มากระทบเนี่ย
จะเป็นอย่างไรก็คือว่าทั้งขึ้นทั้งร่องยังไงก็โดน
แล้วถ้าเป็นหุ้นไทยล่ะคะ หาคำตอบกันดีกว่าว่าขึ้นหรือลงทางขึ้นทางล่องเนี่ย
ครับมี สาม สถานการณ์ครับวันนี้หรือว่า สาม เรื่อง สาม ประเด็น
หุ้นไทยจะไปไหนขอสไลด์ถัดไปเลยนะครับ ค่ะ

หุ้นไทยจะไปไหน เราได้เขียนในรายงานของเรานะครับ
ที่เป็นมุมมองรายสัปดาห์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะว่า
ซึ่งทีมที่ปรึกษาการลงทุนก็มองปัจจัยนี้เป็นหลักนะ
คำตอบเดียวของเราก็คือขึ้น สำหรับหุ้นไทยนะครับ อ่า
อาจจะเห็นการปรับตัวย่อลงไปในระยะสั้นเนี่ยก็เป็นแค่อะไรที่เข้ามา

ดูในหน้าถัดไปเนี่ยจะมีคำตอบอยู่สองข้างนะครับ
ทั้งขึ้นก็คือสถานการณ์ที่หนึ่งทั้งล่องก็คือสถานการณ์ที่สองจะเป็นอย่างไร
ผมจะใช้อันนี้เนี่ยทั้ง สาม เรื่องเลยนะครับ

เงินดอลลาร์จะแข็งหรือว่าเงินดอลลาร์จะอ่อนก็จะได้สองสถานการณ์

ถ้าดอลลาร์อ่อนบาทก็จะแข็งนะครับ

เงินต่างชาติก็มีแนวโน้มว่าจะไหลออก

ขายสุทธิในตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้
นะครับแล้วถ้าเวลาที่บาทอ่อนเนี่ย
มักจะขายตราสารหนี้หนักกว่าหุ้น

เพราะว่าบาทอ่อนเนี่ยเป็นปัจจัยที่
หนุนให้เงินเฟ้อของไทยเนี่ยเร่งตัวขึ้น

อาจจะมีการนำเข้าสินค้าต่าง

ก็อาจจะต้องนำเข้าในราคาที่แพงขึ้น

เงินเฟ้อที่ออกมาทุกๆต้นเดือนนะครับเพราะว่า

แต่ว่าเวลาบาทอ่อนเนี่ยมันเป็นเขาเรียก inflation

เงินเฟ้อของไทยอยู่ที่ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งเปอร์เซ็นต์
กรอบเป้าหมายธปทอยู่ที่ หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์
ว่าก็ยังค่อนข้างจะทางต่ำอยู่อยู่ดีนะฮะ
แต่ว่ามีแนวโน้มที่ค่อยๆเร่งตัวขึ้นมาเรื่อยๆ

เวลาที่ดอลลาร์แข็งและบาทอ่อนค่า

เราจะเห็นในสถานการณ์นั้นเนี่ย

ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคม
จำได้ครับเรามั่นใจว่าหุ้นไทยกำลังจะขึ้นแล้ว

พอหลังจากนั้นมาเนี่ยเงินเฟ้อตัวสีฟ้าเนี่ย
ก็ค่อนข้างจะแฟลตไปในเดือนก่อน
ประมาณสักเดือนตุลาคม

ประมาณสักตุลาพฤศจิกา

เราเชื่อว่าหุ้นไทยก็สามารถปรับตัวขึ้นไป
เพราะว่าเราเชื่อว่าขาขึ้นรอบนี้

ขอย้อนกลับ ไปที่สไลด์เมื่อสักครู่นี้สักครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะ ค่ะ

ถ้าดอลลาร์อ่อนบาทแข็ง

เงินฝรั่งเข้าเข้าใจได้ง่ายเลยว่า
หุ้นไทยก็ปรับตัวขึ้นได้เพราะว่าฝรั่งเข้า ค่ะ
ฟังอย่างนี้แล้วยังไงหุ้นไทยก็ขึ้น

ลงทุนมีเครื่องมือยังไงที่เหมาะสมบ้าง
ครับขอไปสองสไลด์ข้างหน้านะครับรูปช้างนะฮะ
นะครับหุ้นใหญ่ ยี่สิบห้า ตัวจำกัดไม่เกิน สาม ตัวต่อกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ
จบไปแล้วในเรื่องของหุ้น นะคะ มีในเรื่องของสินทรัพย์ตัวอื่น ครับ
มาดูในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้างดีไหม ใช่ครับ
สังหาริมทรัพย์เป็นอะไรที่คนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสอบถามเข้ามา
ขอไซส์เลยนะฮะประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย
นักลงทุนเนี่ยอาจจะกังวลเวลาที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น

เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์มักจะเป็นสินทรัพย์ที่ให้เงินปันผล
ให้กระแสเงินสดที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอคล้ายๆกับบอนด์หรือคล้ายๆกับตราสารหนี้

เห็นไหมครับว่า cycle การขึ้นดอกเบี้ยในรอบที่แล้วเนี่ย

ถ้าเราโฟกัสที่ตัวของดอกเบี้ยนะครับ
ในสถานการณ์แรกถ้าเศรษฐกิจสหรัฐคึก
แต่ว่าค่าเช่าหรือราคาของอสังหาก็ปรับตัวขึ้นไปด้วย
เศรษฐกิจมันดีค่าเช่าก็ขึ้นราคามันก็ขึ้น

อันนี้ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกเลยเหรอคะ?

ลงทุนเน้นสหรัฐยุโรป
อาจจะมีทางเอเชียก็เป็นตลาดพัฒนาแล้ว
ญี่ปุ่นสิงคโปร์ออสเตรเลียเป็นต้นนะครับ

ดอลลาร์บาทเนี่ยอย่างบาทเนี่ยแข็งค่ามาก

แข็งค่าขึ้นมา เก้า กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ใช่ครับ

เรื่องของค่าเงินดอลลาร์เป็นเรื่องที่ถามเรื่องสุดท้ายนะครับ

ดอลลาร์เรามองว่ามีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าจากตรงนี้

ดูแลการขึ้นดอกเบี้ยให้ช้ากว่าเงินเฟ้อ

ก็คือดอกเบี้ยแท้จริงเนี่ยก็จะถูกกดไว้ให้ต่ำนะครับ

ดอลลาร์ทำไมเราถึงคิดว่าจะอ่อนค่าต่อไปจากตรงนี้
ตอนนี้สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งค่านะครับ
เพราะว่ามีมุมมองที่ดีต่อมาตรการภาษีของสหรัฐ
แต่ว่าเงินเฟ้อเร่งตัวเฟดค่อยๆขึ้นดอกเบี้ยตามหลังเงินเฟ้อ
ดอกเบี้ยแท้จริงของสหรัฐก็จะต่ำ
แต่ว่าถ้าเกิดอีกกรณีหนึ่งถ้าเงินเฟ้อชะลอตัวเฟดก็หยุดขึ้นดอกเบี้ยสิครับ
และอาจจะลดดอกเบี้ยด้วยดอกเบี้ยแท้จริงของสหรัฐก็ต่ำอยู่ดีอา
เพราะเขาตั้งใจให้มันต่ำดอลลาร์ก็เหมือนคล้ายๆจะถูกตั้งใจกดไว้ให้มันอ่อนค่านะครับ
การณ์นี้เนี่ยขอกองทุนเลยนะครับถัดไปเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ

เราก็ชอบสินทรัพย์ที่มันชอบดอลลาร์อ่อนค่าก็คือตลาดเกิดใหม่ค่ะ
ที่พูดถึงกันมาตลอดปีนี้เลยนะครับ เป็น top pick ของเรา
มาดูตารางนะคะ อันนี้ให้น้ำหนักการลงทุน
ใช่ครับณตอนนี้ให้น้ำหนักการลงทุนมากกว่าปกตินะครับ นะคะ

เราก็จะเห็นว่าไปทางของดอลลาร์อ่อนค่าซะเป็นส่วนใหญ่
แล้วทองคำกับอสังหา
คือหลักการแล้วก็แนวทางในการจัดสรรพอร์ตการลงทุนนะคะ
ที่เรากระจายความเสี่ยงไปยังต่างประเทศด้วย
แล้วก็ถ้าท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติม

เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะคอยให้คำปรึกษาและให้คำตอบ

วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะคุณณัฐะค่ะ
นี่คือเรื่องราวการลงทุนค่ะที่เรานำมาฝากกัน

คุณณัฐามหัฒนาดิฉันสินิดาเพชรวิรกุล
ทีมงานรวยหุ้นลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ